คุณผู้ชมฮะเราดูสีสันวันฮาโลวีนหน่อย

แต่งผีกันเต็มที่เลยนะครับ

แต่งผีมานั่งหัวโต๊ะประชุม
แล้วคุณดูนะลีลาบอสเขาเป็นแบบไหน โอ้โห

เหมือนแอคชั่นเนี่ย แล้วแล้วคุณคิด เออ
ดูสิถ้าสมมุติเกิดว่าเจ้านายเล่นใหญ่ขนาดนี้

ลูกน้องออฟฟิศนี้จะเหลือเหรอคะ
ใช่ลูกน้องออฟฟิศนี้ก็ใส่มาเหมือนกันนี่
แต่ละคนก็แต่งผีมาเหมือนกัน
แต่เจ้านายแหมแอคติ้งซะเยอะขนาดนี้

มีคนเอามาโพสต์ไว้ในโลกโซเชียลต้อนรับฮาโลวีน

แฮชแท็กเจ้านายฉันใจดี

คนไทยเป็นคนตลกเพื่อความบันเทิง

ประชุมและแฮชแท็กสวัสดีตุลาคม

หัวหน้าของบริษัทนี้เข้าถึงได้ง่ายนะ

ที่ดีกว่าการวางแผนของเจ้านายคือการ

ชอบ สุดอะ คือ มันดีมากเลยจริงดิฉันว่า acting

คือขาบอสอะขาขาบอสเนี่ยคือด้านหลังใช่ไหม
สีน้ำเงินเนี่ยเป็นเป่าลมธรรมดาไม่ใช่ขาจริงนะ
แล้วก็บางคนบอกเข้าไปแซวลูกน้องจิตใจทำด้วยอะไร
ไม่ช่วยเจ้านายเลยนู่นถูกผีลากออกไปข้างนอกแล้ว
เราต้องปล่อยให้นายได้ทำตามที่นายปรารถนา
เอฟที่ไหนนะคะแอปสีอะไรนะคะ
แบบนี้ต้องเสิร์ชว่าอะไรยังทันไหม
ทำไมจะไปซื้อเหรอซื้อเล่นวันนี้เหรอ?
วันนี้ยัง ทันอยู่ใช่ไหมหัวหน้าบุ๊คคะหัวหน้าบุ๊คขอ action แบบ